คุณผู้ชมครับไปดูเทศกาลวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ
บรรยากาศตามแหล่งท่องเที่ยวจังหวัดต่างเนี่ยนะครับ

เราไปภาคเหนือก่อนไหมฮะเอาภาคเหนือเนี่ยโอ้โหกางเต็นท์แม่อากาศมันคงเย็นสบายนะฮะ
นี่คือคนที่เดินทางไปถึงที่หมายแล้วท่องเที่ยวแล้ว ใช่
ตรงนี้เขาบอกว่าประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส

นะฮะนักท่องเที่ยวไปจับจองที่พักริมน้ำแม่แจ่ม
ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติออบหลวงอำเภอฮอตจังหวัดเชียงใหม่ฮะ
เตรียมกางเต็นต์รอเขาดาวน์กันอย่างคึกคักเลย

นายวุฒิชัยโสมวิพาทหัวหน้าอุทยานแห่งชาติออบหลวงนะครับ
เปิดเผยบอกว่าวันนี้ศูนย์บริการช่วยเหลือนักท่องเที่ยวนะครับ

นอกจากนี้ยังมีรถพยาบาลฉุกเฉินพร้อมช่วยเหลือนักท่องเที่ยวด้วย
เราไปดูอีกที่หนึ่งนะครับ
สะพานไม้อุตมะนุสรหรือสะพานมอนอำเภอสังขระบุรีครับ

โอ้โหนักท่องเที่ยวไปกันเยอะเหมือนกันครับ
คือเขาบอกว่าหลั่งไหลกันมาเรื่อยนะคุณผู้ชมคุณวราพรนะ

นี่ภาพนี้ถ้าเทียบกับตอนที่ช่วงเก็บตัว

คือเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยที่คนที่ไปเนี่ยประมาณสัก สี่หมื่นห้าพัน คนได้แล้วนะ

ร้านอาหารร้านขายของฝากคึกคักทีเดียว

เพราะว่าอาจจะโดนกระทบไหลแล้วของหล่นได้วันนี้

โอ้โหธรรมดาก็ไม่แน่นเท่านี้ นะครับ

นายวิจารณ์กุญชนะรัฐนายกเทศกะ
ขอไปฮะนายกเทศบาลวังกะระบุว่า
การจัดงานปีนี้เนี่ยจุดชมวิวเทศบาลวังกะนะครับ
แล้วก็ใกล้เวลาเที่ยงคืนของวันใหม่นะครับ
จะมีการจุดพลุร้อยแปดชุด

ผมว่าหลายงานเป็นแบบนี้ท่านต้องปฏิบัติตามนะ
ต้องผ่านการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า มาแล้ว

ขณะที่พันธบทเอกธนกรรอดเรืองนะครับ

มาคอยดูแลความปลอดภัยและคอยให้บริการนักท่องเที่ยวครับ
หลายคนนะฮะไม่ชอบอากาศหนาวมาก

หนึ่งในนั้นคือเกาะเสม็ดระยองนี่โหเป็นไง
นี่ทางไปเกาะเสม็ดเหรอคะเนี่ย แน่นเลยใช่ครับ
นี่ยังไม่ถึงท่าเรือเลยยังเหนื่อยขนาดนี้เลยนะ

ตัวเมืองระยองมุ่งสู่ทะเลหนาแน่นเคลื่อนตัวได้ช้า
แล้วก็ตามท่าเทียบเรือข้ามเกาะเสม็ดบนฝั่งตลาดบ้านเพนะครับ
ค่อนข้างคึกคักมีนักท่องเที่ยวมารอนั่งเรือข้ามฝาก

นายยานยนต์อรุณเวชเศษนะครับ
นายกสมาคมผู้ประกอบการเรือเร็วและเรือโดยสารข้ามเกาะเสม็ดนะฮะ
ยอมรับบอกว่าวันหยุดยาวปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บรรยากาศ
การท่องเที่ยวที่จังหวัดระยองคึกคักมากครับ
โดยเฉพาะที่เกาะเสม็ดยอดจองที่พักตอนนี้นะ
ร้อยละแปดสิบนะครับแต่ตอนนี้ไม่รู้จะเหลือเหลือหรือเปล่า
ใครที่จะไปเที่ยวอย่างที่บอกไปนะฮะ
คือท่องไว้เลยหนึ่งวัคซีนสองเข็ม
เอาอีกที่หนึ่งแล้วกันที่วัดผาซ่อนแก้วเพชรบูรณ์
เป็นอีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวนะฮะ
นิยมไปชมความงามในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
แชร์ภาพนักท่องเที่ยวจำนวนมาก
ที่ขึ้นไปไหว้พระแล้วก็ชมความสวยงามของวัด
มีข้อความแบบนี้ มีข้อความแบบนี้

วัดผาซ่อนแก้วหนีได้หนีไปค่ะ
ขนาดออกเช้าตอนนี้รถทางเข้าติดหนัก
โอ้นี่ค่ะสภาพการเดินทางนะคะ
เพจว่างเปล่านะว่างเปล่าไปเที่ยวกัน
ก็เอาบรรยากาศมาให้ดูนะคะหลายท่านวันนี้ก็ไปอยู่ตามสถานที่ท่องเที่ยวต่าง
เพื่อไปเฉลิมฉลอง นับถอยหลังเข้าสู่ปีใหม่ด้วยกันนะคะ แต่ว่าหลาย ฮะ